ใหญ่ที่เมื่อวานนี้หลายคน จับตามองกันจริง ๆ ก็คือการประชุมของสนชในการ ผ่าน สาม วาระรวดนะพระราชบัญญัติ แก้ไขพระราชบัญญัติสงฆ์ ครับอืม คือ สงฆ์
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะสนชแจ้งเหตุแก้พรบสงฆ์ทำกฎหมายให้ถูกต้อง
คือใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวในการที่จะผ่านให้ความเห็นชอบสามวาระรวด
ร่างแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้า
ก็สรุปว่าทุกคนส่วนใหญ่สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายให้เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
ที่จะทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
คือประเด็นนี้ถูกจับตามองว่าเมื่อวานถ้าเข้าสู่ที่ประชุมสนชเนี่ย
ตกลงแล้วจะเป็นการหาบรืออย่างเดียวหรือจะเป็นการผ่านวาระหรือผ่านทั้งสามวาระ
สรุปว่า หนึ่ง ชั่วโมง สาม วาระรวดนะคะ
เรียบร้อยแล้วในที่ประชุมสนชครับ

เมื่อปัญหาเกิดขึ้นจากกฎหมาย ก็จำเป็นที่ต้องแก้ไขกฎหมายครับ
เพราะฉะนั้นผมเห็น ถึงสนับสนุนทุกประการครับ

เมื่อปัญหาอยู่ที่กฎหมายก็ต้องแก้ที่กฎหมายครับ
ท่านรัฐมนตรีสุพันธ์ได้บอกกับผมว่าขอให้รอไว้ก่อน
จนจะถึงจนถึงเวลาโอกาสอันเหมาะสม
ก็ผมคิดว่าบัดนี้โอกาสอันเหมาะสมได้มาถึงแล้ว
เพราะได้เกิดปัญหาทางต่างเกี่ยวกับการ
สถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
ไม่ควรที่จะปล่อยให้เรื่องนี้เนิ่นนานอีกต่อไป
สมเด็จที่ท่านมีอาวุโสทางพรรษาก็ดีทางสมณศักดิ์ก็ดี
ก็ล้วนอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถถูกพิจารณาเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้ทั้งสิ้น
ไม่ได้ตัดข้อความใดๆตรงนี้ออกไปแล้วจะเกิดการที่ไปกีดกันผู้หนึ่งผู้ใด
ส่วนการปรึกษาหารือในเรื่องของมหาเถรสมาคม

ก็เป็นเรื่องที่กระทำได้
ส่วนพระราชอำนาจที่พระมหากษัตริย์จะทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
ก็เป็นไปตาม มาตราเจ็ดของพศสองพันห้าร้อยห้าเหมือนเดิม
อย่างที่ที่ฉันบอกไปว่าที่ประชุมสนชใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการเห็นชอบสามวาระรวด
แล้วก็ผ่านร่างแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้า
แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่พลตำรวจเอกพิชิตควรเดชคุปแล้วก็สมาชิกสนชรวม แปดสิบเอ็ด คนเป็นผู้ร่วมเสนอ
ร่างกฎหมายฉบับนี้แก้ไขแค่ประเด็นเดียวในมาตราเจ็ดนะคะ

ถูกต้องคือประเด็นการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชโดยบรรยัติข้อความใหม่ค่ะว่า
พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่งและให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
จากเดิมที่กำหนดเอาไว้ให้นายกรัฐมนตรี โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม เสนอนามสมเด็จพระราชาคณะที่มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช ครับ
ประเด็นนี้เขามองว่าในเมื่อพระมหากษัตริย์มีอำนาจทรงมีพระราชอำนาจในการถอดถอนสมเด็จพระสังฆราชก็ควรที่จะมีพระราชอำนาจในการสถาปนาด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็ครั้งนี้ที่แก้ไขก็คือไม่ผ่านความเห็นชอบของมหาเทรสมาคม
ที่ประชุมสนชก็อย่างที่บอกลงมติวาระที่สาม
ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบเอกฉันค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียง
งดออกเสียง หก เสียง และร่างแก้ไขกฎหมายฉบับนี้
ก็เตรียมที่จะประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ
ต้องชี้แจงหน่อยนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกว่า
ไหนมีการแก้มาตราเจ็ดมาตราเดียวแล้วทำไมมีวาระตั้งสองสามวาระ
วาระคืออะไรบ้างนะครับวาระที่หนึ่งคือเวลาที่จะประชุมสนช.
ต้องมีวาระในการรับหลักการ ก็คือพอจะเข้าที่ประชุมรับหลักการไหม
เรื่องนี้จะเข้าที่ประชุมต่อเลยไหมนะครับก็ถือว่าเป็นวาระแรกแล้ว
ที่ประชุมสนชบอกรับ รับก็แสดงว่าผ่านและวาระหนึ่งนะครับ
พอวาระสองก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดการประชุม
ก็ผ่านนะครับแต่พอวาระสามเป็นวาระสำคัญอย่างที่คุณอรัชพรบอก
ก็คือวาระที่จะลงมตินะครับก็เป็นการลงมติด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ต่อศูนย์เสียง
งดออกเสียงหกเสียงนะครับก็ถือว่าผ่านทั้งสามวาระ
ในการแก้ไขมาตราเจ็ดของพรบสงฆ์เท่านั้นนะครับ